พาไปที่จังหวัดชนบุรีครับมีสาวลาวคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขามีผู้ชายไทยพาเขามาไหว้พระที่วัดวัดหนึ่ง
จู่เนี่ยผู้ชายไทยคนนี้หนุ่มไทยคนนี้หนีหายไปทิ้งเขาไว้ที่วัดอันนี้
แล้วสักพักหนึ่งหญิงลาวคนนี้คุ้มครั่งแก้ผ้าวิ่งรอบวัด
ตำรวจจะเข้าไปคุมตัวยังจะวิ่งไปปล้ำตำรวจอาสาที่มาช่วยด้วยนะฮะ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ

เพราะอยู่ดีๆเนี่ยนะเธอก็บอกว่าเนี่ยนะถูกใจนายแดงเนี่ย เออเอาไปฟังนายแดงพูดหน่อยว่าตอนนั้นเขาพูดอะไรกันบ้างนะฮะ มันมันจะไม่ปั้มมันจะจับไว้ไม่ให้ไปไหน ให้เราอยู่ให้เขาอยู่กับมัน มันถูกใจมันที่พาไปนอนตรงนู้น อืมทำไม อ๋อคิดเนี่ยนะ กลัวเสียงดังนายก็ได้ยินใช่ไหม อืม ก็นึกว่าผัว ใช่ เดี๋ยวมี ปัญหานะ
คือภาพตอนเธอวิ่งแก้ผ้ารอบวัดเนี่ยไม่มีใครถ่ายเอาไว้นะฮะพอมาเห็นก็คือมานอนอยู่ที่สภชลบุรีแล้วนะครับนะเป็นภาพนี้แล้ว
นะฮะผู้หญิงลาวคนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ มีคนเห็นว่าตอนเช้าเธอไปวิ่งแก้ผ้าอยู่ที่วัดเนินสุทธาวาสเทศบาลเมืองชลบุรี นะชาวบ้านเห็นไม่ดีเลยมันท่าไม่ดีมันไม่เหมาะสมนะเธอก็คงควบคุมสติไม่ได้แล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปช่วยตรวจสอบหน่อยแล้วก็พาเธอเนี่ยนะ ออกมาหน่อยนะตอนไปเจอเนี่ยเป็นภาพนี้นะฮะไปเจอที่วัดสภาพนี่โอ้โห พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็มีคนพยายามสวมเสื้อผ้าให้แล้ว นะชาวบ้านน่ะช่วยกันใส่เสื้อผ้าให้ ค่ะ
ตัวขึ้นรถมาตำรวจพยายามบอกว่าให้ลุกไปนอนตรงอื่นเธอก็อยากนอนตรงนี้อากาศเย็นน่ะนะสุดท้าย
ต้องพาไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมืองชลบุรี นะระหว่างที่เอาตัวมาส่งเสียงดังเอะอะโวยวายลั่นไปหมดเลยนะจนตัวของนายแดงเนี่ยต้องต้องพาไปนอนที่ใต้ต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นะครับนะฮะแต่ว่าผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้คือนางสาววิมลนันเย็นสบายซึ่งเป็นคนขายดอกไม้ที่วัดเขาบอกว่าคือเขาเนี่ยแหละเป็นคนเอาเสื้อผ้าให้เธอใส่ แล้วเขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้
มากับผู้ชายไทยคนหนึ่งทั้งคู่เนี่ยมาไหว้พระกัน
แต่อยู่ดีเนี่ยมาเจอภาพอีกทีนึงคือเธอเนี่ยนอนร้องไห้ร้องห่ม
ชักดิ้นชักงออยู่คนเดียวแล้วอะครับก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้

ไม่ให้เอากลับบ้านแล้วครับอ่าแล้วแล้วพี่ก็เลยบอกว่าบ้าน
ถามว่าบ้านอยู่ซอยไหนอะไรยังไง
เขาบอกว่าอยู่บ้านสวนซอยสองไม่มีญาติเป็นคนลาวจ้ะ
แล้ว แล้วพอตอนเย็นพี่ก็เลยโทรให้ตำรวจมาเอาตัวไป
เพราะว่าเขายังคุยรู้เรื่องแต่พอเช้าพี่เห็นแก้ผ้าวิ่งอยู่รอบวัด
พี่ก็เลยเอาไปใส่เสื้อผ้า แล้วเขาก็วิ่งหนีไปที่เมนก็เลยไปตามมามากับแม่เต่าเอามาไว้เนี่ย ตอนนี้ตำรวจต้องส่งตัวผู้หญิงคนนี้ไปที่
โรงพยาบาลชนบุรีนะครับเพราะว่าเธอยังคงมี
คุ้มครั่งไม่ได้สติไม่รู้ว่าไปโดนใครทำร้าย
ไปโดนอะไรมาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็กำลังติดต่อยาดของเธออยู่นะฮะ
ใครที่รู้จักผู้หญิงคนนี้ครับพอจะรู้จักเธอ
รู้จักญาติเธอที่มาที่ไปของเธอ
บอกตำรวจได้ที่สพชนบุรีครับ
แล้วก็กำลังติดตามหาผู้ชายไทยคนนั้นที่พาเธอมาทิ้งที่วัดนี้
ตอนนี้กำลังเป็นปริศนาอยู่ว่าผู้ชายที่เอามาทิ้งเป็นใคร
ทำไมต้องทิ้งแล้วไปทำอะไรกับเธอถึงได้คุ้มครั่งอะไรขนาดนี้นะครับ
แล้วก็ถือว่าโชคดีที่เจอพลเมืองดีด้วยนะคะ
ที่ช่วยทำให้ไม่ได้ถูกทำไม่ดีไม่ร้ายไปมากกว่านี้นะคะ